ดูเรื่องของการนอนอยู่ในรถ
กระจกอะไรก็ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้แง้ม
เขาไม่ใช่ว่าขับรถไปกลางทางแล้วง่วงนะ
แต่เขาหลับอยู่ในรถที่จอดอยู่ที่บ้านนั่นแหละคุณผู้ชม
แฟนสาวเป็นห่วงไปตามกู้ภัยมาช่วย

แล้วสิ่งที่กู้ภัยต้องเจอคืออะไรไปดูค่ะ
ได้ยินไหมคะคำสุดท้ายค่ะ กูจะนอน
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น
พี่กู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานพานทองเจอแบบนี้

ถอยกลับแทบไม่ทันแฟนสาวของนายพลนามสมมุตินะคะ
หลับอยู่ในรถค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า
แฟนสาวเป็นห่วงก็เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นสักที
ประตูก็ไม่เปิดกระจกก็ไม่เปิดรถก็ไม่ได้ติดเครื่อง
กลัวจะเป็นลมหรือเป็นอะไรอยู่ในนั้นไปเรียกพี่กู้ภัยมาช่วยเปิดประตู
พอพยายามจะเปิดประตูเขางวงเงียตื่นขึ้นมาแล้วพูดเสียงดังว่า
อย่ามายุ่งกับกูกูจะนอนจากนั้นบนพึ่มพำพึ่มพำ
ด่าพี่เจ้าหน้าที่แล้วเหมือนกับต่อยแบบต่อยสวนออกมา
คุณจากรถอะและที่สำคัญมีคำนึงด้วย
พี่เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่าเขาพูดว่าจะเอาปืนไหม อ้าว เออ
และทำท่ารื้อหาอะไรบางอย่างในรถถามว่ากู้ภัยเจอแบบนั้น
วิ่งไหมล่ะคุณครับวิ่งสินะคะออกจากจุดนั้นเลย
กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นแฟนสาวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เล่าแบบนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมก็เห็นแฟนอะ
บอกว่าจะไปหาซื้ออะไรมากินหาเท่าไหร่เออทำไมไปนาน
เดินหารอบบ้านสุดท้ายมาเห็นหลับอยู่ในรถแบบนั้นเป็นชั่วโมง
ก็เลยเป็นห่วงกู้ภัยจริงจริงอะเขามาถึงอะ
ตอนแรกเขาก็เขย่ารถแล้วนะเขย่าอยู่ตั้งนานเขาบอก
สองชั่วโมงผ่านไปไม่ยอมตื่นก็เลยต้องตัดสินใจ
พยายามเปิดประตูรถช่วยเหลือออกมาแต่กลายเป็นเกือบโดนหมัดเขาให้อะนะคะอะ
ตอนนี้มีการเกลี้ยกล่อมเขาแล้วก็แฟนสาวบอกอ่าไปเหอะไปเหอะ
นอนในบ้านดีกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่มาให้การช่วยเหลือค่ะ